โคราชก่อนนะฮะคนร้ายถือปืนไปจี้ชิงทองได้ทองคำไปเนี่ยน้ำหนักน้ำหนักทองคำนี่๑๕๐บาทนะโอ้โหเยอะนะคะนี่ฮะมาถึงปีนกระโดดขึ้นเคาน์เตอร์ถือปืนมาด้วยแล้วเอาไปนี่ไม่ได้ไม่ได้กวาดทองจากตู้ทองนี่ยกไปทั้งถาดนะฮะแล้วก็วิ่งไปเลยนี่เหตุการณ์นี้เนี่ยใช้เวลาทั้งหมดสิบห้าวินาทีครับนี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ
เคาน์เตอร์นี่กระชากไปทั้งถาดเลย โอ้โหนี่ยกไปเลยแบบนี้ ไม่ต้องมาแบบขอดงขอดูสามเส้นห้าเส้น
เอาไปอย่างนี้เลยครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่ฮะช่วงบ่ายวันนี้นี่เอง
โอ้โห แต่งตัวแบบนี้นะครับถือปืนมาด้วย นี่พนักงานนะฮะ ลูกคงลูกค้าตอนนั้นก็ต้องวิ่งกันก่อนละ
บาทมูลค่าก็คือสี่ล้านกว่าบาท นี่คือร้านทองที่ชื่อว่าห้างทองเยาวราชกรุงเทพ
ช่วงนี้สงครานนี่พนักงานก็จะใส่ชุดลายดอกนะ
ที่เหลือก็นี่ฮะลูกของลูกค้าของห้างที่อยู่แถวนั้นก็วิ่งกันหมดนะครับ
คนร้ายเนี่ยตอนที่วิ่งมาแล้วกระโดดขึ้นเคาน์เตอร์แล้วถือปืนมาด้วย

ขู่ดังลั่นเลยบอกนี่คือการ
ต้น บอกเดี๋ยวยิงนะมีปืนนะก็วิ่งหนีกันก่อนฮะช่วง
นั้นแตกตื่นแล้วคนร้ายก็ได้ทองไป พูดอยู่ว่าเออเดี๋ยวปล้นกูยิงนะอะไรเงี้ยมีปืนเขาปืนออกมาเลย ปีนขึ้นมาเลย ใช่ครับปีนขึ้นไปกวาด อ่า แล้วก็ ปีนขึ้นไปกวาดเอาเลย เออทองทั้งหมดกี่เส้นครับ
ยังไม่แน่ใจครับตอนนี้จำนวนยังไม่แน่ใจครับ หนึ่งถาด คือเอาถาด ไปเลย
เป็นถาดที่เส้นใหญ่ที่สุดใช่ไหม อ่าไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาก ใหญ่ อ๋อถึง ใหญ่อยู่ทั้ง

ใส่กระเป๋าหรือใส่อะไรไป ออกไปครับ ประมาณกี่บาทพี่ ตัวตำรวจครับเดี๋ยวไปดูในกล้อง

คือที่พนักงานบอกเนี่ยแม้ว่าในถาดจะไม่ใช่ถาดของทองที่เส้นใหญ่ที่สุด
แต่ว่าแต่ละเส้นในถาดนั้นเนี่ยเส้นหนึ่งก็หนักน้ำหนักประมาณสามบาทนะฮะ
เส้นคุณเข็มมาสอนถาดนี้ รวมแล้วน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทน้ำหนักทองคำนะครับ ค่ะ
มูลค่าสี่ล้านห้าแสนบาท
คือคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนที่คนร้ายวิ่งออกไปเห็นออกไปขี่จักรยานยนต์นะฮะ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็หนีไปเลย
นี่ครับจักรยานยนต์คันนี้ จอดทิ้งเอาไว้
คือต้องไปไล่จากกล้องวงจรปิดแล้วล่ะตอนนี้ตำรวจบอก
เพราะว่าตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับเผื่อใครพบเห็นนะฮะ
แต่งตัวแบบนี้นะแล้วก็จักรยานยนต์แบบเมื่อสักครู่นี้
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยจะไปอำพลางตัวจะหลบหนีไปตรงไหนยังไงบ้างแล้ว
ใช่ค่ะแต่ดิฉันเชื่อว่าตำรวจน่าจะจับคนร้ายได้
เพราะคุณผู้ชมที่ตามข่าวเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ในแต่ละครั้งเนี่ย
สุดท้ายจับได้ทุกที เดี๋ยวก็จับได้
ใช่เดี๋ยวก็จับได้ต่อให้ก่อเหตุไวขนาดไหนแต่งตัวมิดชิดขนาดไหน
สุดท้ายจับได้ค่ะเชื่อว่าอย่างนั้นนะ

ใช่มันต้องทิ้งหลักฐานเอาไว้อะ
จักรยานยนต์ก็ต้องไปจอดทิ้งที่ไหนสักที่นึง